ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะจะต้องจับตาไปที่เรื่องการที่คณะรัฐมนตรี
เตรียมอนุมัติมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพารา
ส่วนประเด็นเกี่ยวกับการจัดสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาบอกนะคะว่ายอมรับถึงกระแสกดดันที่บอกว่าให้ลาออกก็ทำให้รู้สึกหวั่นไหวอยู่บ้างนะคะแต่ว่ายืนยันค่ะ
ในความสุจริตของการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภัฏนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

ค่ะยังถือว่าเป็นประเด็นร้อนอยู่นะคะสำหรับการตรวจสอบ
โครงการก่อสร้างอุทยานราชพักษ์ค่ะ
ซึ่งวันนี้ถือเป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ของพลเอกอุดมเดชอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็ยืนยันและมั่นใจในความสุจริตค่ะ
แล้วก็ขอให้รอผลสอบสวนจากชุดต่างออกมาก่อนนะคะ
ถึงจะออกมาฟันธงค่ะว่าโครงการนี้มีความมีการทุจริตหรือไม่ค่ะ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงการตรวจสอบโครงการอุทยานราชภักษ์ว่า
เมื่อสังคมต้องการทราบถึงเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะ
ตนเองก็ยังมั่นใจว่าคณะกรรมการจัดสร้างอุทยานราชภัฏ
ดำเนินการเมื่อปีที่ผ่านมาจะสามารถชี้แจงได้ค่ะ

และขอให้รอผลสอบจากคณะกรรมการชุดต่างๆออกมาก่อนค่ะ
ส่วนแรงกดดันที่ขอให้ลาออกที่มีอยู่ตลอดนั้น

และเชื่อว่าทุกคนเป็นมนุษย์ปุถุชน
เมื่อมีอะไรเข้ามาก็ต้องคิดบ้าง
ไปฟังเสียงของพลเอกอุดมเดชกันค่ะ ไม่ไม่ขอกล่าวนะครับ ทุกคนเนี่ย คงจะเหมือนกันนะเราก็เป็น มนุษย์ปุถุชนนะครับ เมื่อมีกระแสอะไรเข้ามาแน่นอนก็ต้องก็ต้องคิดอะไรต่างๆ บ้างพอสมควร แต่ว่า
ขณะนี้ คงไม่กล่าวอะไรนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในขั้นที่ควรรอผลการตรวจสอบต่างๆ
ซึ่งผมก็มั่นใจนะครับว่ากรรมการคณะกรรมการในปีที่ผ่านมาก็สามารถชี้แจงได้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ขอให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งผมต้องขอขอบคุณ ประชาชนนะครับ
ที่มีจิตศรัทธาในการบริจาคเงินน้อยมากและก็ ต่างๆที่ผ่านมา คงจะ ได้มีความมั่นใจต่อไปนะครับ
เพราะท่านทั้งหลายเท่าที่ผมฟังดูท่านก็มีความมั่นใจนะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทางคณะกรรมการ
ดำเนินงานในปีที่แล้วเนี่ยทำมาเนี่ยก็ได้นำไปใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ด้านพล
เอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะก็กล่าวถึงกรณีที่นายณัฐวุฒิใสเกื้อ
นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำกลุ่มนปชค่ะตอบรับคำเชิญการให้ข้อมูลเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสโครงการ
อุทยานราชภัฏว่าส่วนตัวก็ขอบคุณค่ะที่มีการตอบรับคำเชิญ แล้วก็ส่วนวันเวลาที่จะนัดพูดคุยนั้นกันนะคะก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษาที่จะเข้าไปตรวจสอบอุทยานราชภัฏส่วนตัวเห็นว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมค่ะที่จะลงไปตรวจสอบเองจึงอยากให้ส่งข้อมูลมาให้กระทรวงยุติธรรมจะดีที่สุดค่ะ
นักศึกษาที่ไปตรวจ อุทยานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปตรวจเรื่องทุจริตหรือเปล่า
ถ้าไปก็ส่งมาทางนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเรื่องมันจะหาย
ผมจะชี้แจงให้ท่านเป็น รอบๆไปหรือท่านจะส่งเรื่องไปที่
คณะกรรมการของกระทรวงกลาโหมก็ได้ที่มีท่านรองปลัดอยู่
นะครับท่านไม่ต้องไปเดินทางเดินอะไรให้เป็น เป็นที่เข้าใจว่า
ต้องการเจตนารมณ์อะไรกันแน่มันหวังผลทางด้านอื่นหรือเปล่า
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวระหว่าง
ที่จะเดินทางเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีว่าส่วนตัวได้เห็น
แผนผังโยงเครือข่ายสร้างอุทยานราชภัฏที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแล้วค่ะ
และเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำไม่เหมาะสม
พร้อมตำหนิคนที่จัดทำและเผยแพร่ว่ามีเจตนาไม่ดี
แล้วก็กำชับสื่อมวลชนนะคะว่าอย่าไปขยายความค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมอบหมายให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แถลงถึงประเด็นดังกล่าวนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะมีวาระที่จะพิจารณานะคะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
พิจารณาจัดสรรงบกลางเพิ่ม ห้าพัน ล้านบาทค่ะ
เพื่อใช้ในโครงการส่งเสริมเกษตรกรสวนยาง
ปรับเปลี่ยนอาชีพหรือทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมค่ะ
จากก่อนหน้านี้นะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการ
อนุมัติโครงการนี้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ค่ะกระทรวงการคลังค่ะจะเสนอที่ประชุมเห็นชอบจัดตั้งกองทุน
วงเงินหนึ่งแสนล้านบาทภายใต้กฎหมายของคณะกรรมการ
กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
และจะระดมทุนจากนักลงทุนไทยและต่างชาติ
เพื่อลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่วางไว้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
อนุมัติกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน
ใน สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมายวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ปิโตรเลียมเพื่อส่งเสริมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ส่วนกระทรวงคมนาคมค่ะจะเสนอที่ประชุมนะคะ
อนุมัติสองโครงการลงทุนรถไฟฟ้า
คือสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีค่ะ
มูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
และสายสีม่วงค่ะช่วงเตาปูนราชบูรณะ
มูลค่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
โดยจะเร่งประกวดราคาได้ในกลางปี สองพันห้า
นอกจากนี้ค่ะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะ
ก็จะมีการรายงานกำหนดการแถลงผลงานรัฐบาล
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาจากกำหนดเดิม
ที่วางไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

ก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆให้กับนายกรัฐมนตรี

หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนะคะในช่วงบ่ายค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกเกษตรกรนะคะ

รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด